ต้องให้พี่บอลแล้วก็นครนเบิร์ตอธิบายหน่อย
นี่คือเก้าอี้แบบมีพนักพิง

บอกได้เลยว่าราคาย่อมเยา

อันนี้เก้าอี้แบบกลม

ดูจากขนาดก็รู้อยู่แล้วว่าของพี่เนี่ยราคาจะต้องถูกที่สุด

เพราะว่าเป็นเก้าอี้แบบ เหลี่ยมแบบทรงเตี้ย

ไหมแตกต่างกัน ไหม โอ้ย แล้วสีโปรดของระเบิดเลยสีชมพู
ใช่มันเข้ากับหน้าพี่ไง หน้าเขาหวาน ผมผม

อันนี้ถูกสุด เอา วางไว้เลยเอา เข้า อันนี้ถูกที่สุด เดี๋ยวนะ
เอาหัวเทินแบบเมื่อกี้นครเอาละเอา

ไปชิมเจ้าข้างในเลย คุณเจมส์คุณเตวิทนะคะ ครับผม
เห็นแล้วนะเก้าอี้ทั้งสามแบบสามสไตล์นี้ค่ะ

มูลค่าห้าหมื่นบาทเลยนะต้องตั้งสมาธิให้ดี
เก้าอี้ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ไม่มีใครไม่เคยนั่งเนี่ยแบบนี้ แบบนี้ ครับ
ถ้าแบบนี้ก็อาจจะเฉพาะไว้ซักผ้าหรือว่าไว้นั่งอะไรอย่างเงี้ย
กว่าทั้งสามแบบเนี่ยไม่มีใครที่ไม่เคยนั่งเอาจริงเก้าอี้พลาสติก
จริงๆมันก็ต้องเป็นอันเนี้ยแต่ประเด็นคืออันนี้มันข้อที่เจ็ด ครับผม
ตัวช่วยคุณเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยนะคุณจะใช้เลยก็ได้ณตอนนี้
ตัวช่วยที่เหลือก็คือคุณสามารถตัดข้อที่แพงออกได้
ใช้ตัวช่วยครับใช้ ตัวช่วยใช้ตัวช่วย ขอใช้ตัวช่วยครับเอาตัวช่วยมาให้เป๊กค่ะ
ตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณเจมส์และคุณเตวิทค่ะคือให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้
คุณผู้ชมลองนึกสิคะว่าเก้าอี้ทั้งสามแบบเนี่ยแบบไหนราคาแพง
เป๊กจะตัดตัวที่ ตัวนี้ค่ะ
เก้าอี้เหลี่ยมทรงเตี้ย ที่คุณใช้ตัวช่วยให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
เหลือเก้าอี้สองแบบให้หนุ่มๆได้เลือกว่าจะเลือกเก้าอี้แบบพนักพิง

ที่เป็นของที่ถูกที่สุด

คุณคุณจะมานับแบบเด็ดกุหลาบตอนวัยเด็กไม่ได้นะ
ก็ถ้าอันนี้มันแพงสุด อันนี้ก็ถูกสุดกลับกันเลย
คุณเตวิทและคุณเจมส์
คุณเลือกเก้าอี้พนักพิงหรือเก้าอี้กลมคะ

คุณเลือกไหนก็ไหน
คุณเลือกเก้าอี้สีแดงตัวนี้ที่มีพนักพิง
เป็นเก้าอี้ที่ราคาถูกที่สุด
เป๊กจะเฉลยเก้าอี้กลมที่คุณเตวิทและคุณเจมส์ไม่ได้เลือก
ราคาของเขาอยู่ที่
อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท

ตัวสีชมพูหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
เพราะฉะนั้นตัวที่คุณเลือกค่ะ

ที่มีพนักพิงตรงนี้ราคาต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
และราคาอยู่ที่

เก้าอี้ตัวสีแดงที่มีพนักพิงตัวนี้
ราคาถูกที่สุด

สะสมราคา ห้าหมื่น บาท

คุณเตวิทและคุณเจมส์

รอคุณอยู่ค่ะ คุณเตวิทและคุณเจมส์

ว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อคะ

อยากให้มาถึงกันทุกคนนะสำหรับข้อนี้

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือคำถามมูลค่าหนึ่งแสนบาทของคุณ
ใครรู้บ้างว่าของหวานจากแมคโดนัลล์สามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
ช็อกโกแลตซันเดย์

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
ต่อจากนี้ไปแกงป่วนด้วนราคาเปลี่ยนเวลาใหม่
กลับมาพบกับคุณผู้ชมเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
เปลี่ยนเวลามาเร็วขึ้นความหาก็มากขึ้นด้วยนะครับ
กันบ่ายสามโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม

นี่ เฮ้ย นี่ เขี้ยวเสือหรือฟันหน้านะคอม ฮ่าฮ่า เฮ้

อยู่ยงคงกระพันอายุยืนเป็นร้อยปี

นั่งมันก็ได้